ต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวของป้าเผือกนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อที่จะคว้าทุนหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัว
จะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้หนึ่งล้านบาทเอ๊ะมันจะแตกหรือเปล่านะเสียงมันแตกยังไงก็ไม่รู้
สงสัยว่าจะเป็นครอบครัวที่โชคดีแน่เลยนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญป้าเผือกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

วันนี้นะครับคำถามทั้งหมดเนี่ยที่เรานำมาตั้งเนี่ยนะครับ
วันนี้วิธีถามอาจจะเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของคนในครอบครัวมากขึ้น
ผมว่าทำได้แน่เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้ครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องที่สองอาชีพของเรา
เรื่องที่สามคนในครอบครัว
เรื่องที่สี่นักร้องเพลงล็อก
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นปหก
คำถามห้าเรื่องนี้ป้าเผือกจะเลือกเรื่องไหนก่อนครับ

ครอบครัวเราทำมาหลายอาชีพมากเลยใช่ไหมครับป้าเผือก

นอกจากค่ายหมู่ค่ายไก่

ปิ้ง ไก่ย่างหมู ย่าง ไก่ย่างหมูย่าง
ไก่ทอดกับข้าววิ่งค่าย

อย่างหมูปิ้งเนี่ยมีใครขายบ้างครับ

เผือกกับพี่อำนี่ใครขายมาก่อนกันหมูปิ้ง

กี่ปีแล้วเนี่ยที่ขายหมูปิ้งมาเนี่ยป้าเผือก

เก่งกว่า ยอมยอมมันก็ได้กับลูกกับเต้ากับเชื้ออย่างเงี้ยเออไม่ยอม
คำถามของเราในข้อนี้นะครับ

ชื่อหน่อยจ้ะ อ๋อสี่สิบ อายุเท่าไหร่เลย

ขายหมูปิ้งมานานเท่าไหร่แล้วอะ

อยากลองดูว่าใครจะเก่งกว่านี้ไหม

เราเปลี่ยนรูปแบบการตั้งคำถามนะครับ

จะทำให้อะไรก็ได้ที่ใกล้ตัว

เป็นอาชีพที่ป้าเผือกก็ได้ทำพี่หน่อยก็ได้ทำนะครับ
และพี่หน่อยนี่เป็นคนที่ท้าชิงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการขายหมูปิ้งนั่นเอง
ป้าเผือกจ๋าเชิญทางนี้เลยจ้ะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวไหมล่ะใกล้ตัวไหม
ในตัวนะส่วนพี่หน่อยพี่หน่อยก็ทำมากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบเอ็ดปีได้ค่ะ ค่ะ สิบเอ็ดปีแล้ว
เขาเกทับเรา เขาเกทับเราเสียบเลยไหม เสียบ เลย เสียบ เลย
นี่นะต่างคนต่างมีอาชีพเหมือนกันนะครับแล้วก็รักในอาชีพที่ทำกันอยู่
กติกานะครับโจทย์ก็คือถ้าป้าเผือกนะครับสามารถเสียบหมูได้มากกว่าคุณหน่อยนะครับ
เราให้เวลาสามนาทีนะครับถ้าป้าเผือกเสียบได้มากกว่าถือว่าทำสำเร็จนะครับ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมฮะพี่หน่อย พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
เร็วเร็วเร็วเร็ว ยังมีเวลา

อย่าหยุด หมดเวลา วางครับ โอ้โหเชียร์กันตัวโก่งเลยอะแต่ยังไม่ให้รู้นะเดี๋ยวไปเฉลยพร้อมกันเจ้าหน้าที่
ใจมากต้องชนะแน่นอน

ที่เราทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
แต่นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วครับ

วิตเป็นคนต่อไปครับ พี่อำ ให้อำค่ะ
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่อำขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี

เรื่องนักร้องเพลงร็อก

ปหก คนในครอบครัวค่ะ

ทำไมเลือกคนในครอบครัวให้พี่อำครับ

ขอเชิญพี่อำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในใจเราเราอยากตอบเรื่องไหน

ใจชื้นแล้วเนาะ นะครับ
พี่อำเลือกคนในครอบครัวนะฮะ
สมาชิกที่มาวันนี้มากันกี่คนครับเนี่ย

ป้าแก่นะน้องน้องแตม

แล้วก็มีพี่อำนะคะ

เพราะว่าใช้แค่การสังเกตเอาเท่านั้นเอง
คิดว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ย
ใครอ้วนที่สุด
ป้าแก่ เพราะป้าแก่หนักสุดป้าแก่หนักห้า

เผือกจะสี่สิบเก้าแล้ว

ส่วนพี่อำเองตอนนี้

ก็จะคอยถามกันตลอด

นี่คือการเอาใจใส่ดูแลนะ

แล้วนี่คือการสังเกตเท่านั้นเองนะพี่อำเพราะฉะนั้นพี่อำคงเลือกไม่ผิดนะฮะ
คงเลือกถูกข้อแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรียงลำดับรอบสะโพกของสมาชิกในครอบครัวจากมากไปหาน้อย

อะไรมันจะใกล้ขนาดนั้น
คิดคิดนานไปก็แค่นั้น
คิดดีนะมีมูลค่านะขวาเงินล้านได้หรือไม่ได้ห้ามผิดแม้แต่ข้อเดียวนะ
วางให้ดีนะพี่อ้ำจากใครก่อนครับ
ป้าแก่น้าน้อง แม่เผือก พี่อำแล้วก็น้องออม

เรียงลำดับรอบสะโพกของสมาชิกในครอบครัวจากมากไปหาน้อย
พี่อำเลือกเรียงจาก

คำตอบอยู่ในมือหมดเลยนะ
นี่คือความสามารถนะครับจากการสังเกตคนในครอบครัวนะครับ
เพราะฉะนั้นผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อำจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้าน้องค่ะ น้าน้องครับ
จะเลือกเรื่องไหนให้น้าน้องขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลืออยู่อีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องจังหวัดกาญจนบุรี
เรื่องนักร้องเพลงร็อก
เรื่องความรู้ระดับชั้นป หก

เคยเคยได้ยินนะน้องเขาฟังเพลงบ่อยน่าจะชอบฟังเพลง

ขอเชิญน้าน้อมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องที่พี่อำเลือกให้เนี่ยถือว่าอยู่ในใจไหม
ก็อยู่ในใจครับก็ชอบ ชอบฟังเพลงอยู่ครับ
ศิลปินเพลงล็อกคนไหนนะ
ของพี่ป้างนี่ชอบเพลงไหนมากที่สุด
ก็แก้วตาขาล็อกครับ

ไม่ต้องตื่นเต้นถือว่าเรามาทำให้ครอบครัวในวันนี้
เอาใจช่วยนะครับ พร้อมไหมฮะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครแสดงเป็นศิลปินขาร็อก
มิวสิกวีดีโอเพลงแก้วตาขาล็อก
ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม้พิรมพร
ตัวเลือกที่สอง ยิ่งยงยอดบัวงาม
ตัวเลือกที่สามไทยธนาวุฒิ
ตัวเลือกที่สี่พีเสดิร์ด
ปกติเพลงแก้วตาขาล็อกก็ ชอบฟังครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะน้องเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองยิ่งยงยอดบัวงามครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

น้องจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสแตมครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้น้องสแตมล่ะครับ

เขาน่าจะรู้ครับเพราะเรียนอยู่ระดับนั้นพอดี

ขอเชิญน้องสแตมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เพราะว่าเรียนแล้วสนุกค่ะแล้วเข้าใจด้วยค่ะ
เรียนเรื่องกราบกรอนหรือยังลูก

คำถามเนี่ย เราเอามาจากชั้นป หก นี่แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง
เราผิดท่านประหารเราชอบ
เราบ่ผิด ท่านมาล้างดาบนี้คืนสนอง
ใครเป็นผู้ประพันธ์บทร้อยกลองนี้
ตัวเลือกที่หนึ่ง สีปราด

ตัวเลือกที่สามพญาตรัง
ตัวเลือกที่สี่สมเด็จพระนารายมหาราช
ตอนที่หนูเห็นคำถามหนู
หนูไม่มั่นใจว่าว่าจะเป็นสีปาดหรือพระนารายณ์ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องสแตมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งครับสีปลาดครับ
พี่เอก็ไม่รู้ว่าเฉลยออกมาแล้ว
หนูจะได้คว้าทุนกันกลับบ้านมากน้อยเท่าไหร่

เพราะว่าครอบครัวของเรากำลังลำบากอยู่จริงในวันนี้นะครับ

ในวันนี้พวกเขามาร่วมกันต่อสู้
เพื่อหวังที่จะได้เงินไปต่อลมหายใจกัน

ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหลับนอนอาศัยกันได้ที่ไหน
มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้าเผือกจากจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ตอนนี้ยังไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียวอย่างที่บอกครับว่า
เมื่อหนึ่งแสนเป็นไปได้หนึ่งล้านก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ข้อสุดท้ายที่ผมจะเลือกเฉลยต่อไปนี้นะครับ

ก็คือให้เรียงลำดับรอบสะโพกของสมาชิกในครอบครัวที่มาวันนี้ห้าคน
จากมากไปหาน้อย ป้าแก่น้าหนอ
แม่เผือก พี่อา